ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเรียกว่าเป็นเรื่องราวดีต่อเนื่องเลยดีกว่า
ใช่เพราะว่าการแต่งกายชุดไทยก็ถือว่าเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรม
เหมือนเรื่องราวของภูมิปัญญาไทยก็ดีไม่แพ้กันนะคะ
เราพูดถึงเรื่องของฝีมือการจักษานของปราชชาวบ้าน
มันก็คือภาชนะอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้รองหม้อ
เพราะเกิดจากเขม่าวควันเขม่าวทานต่างใช่ไหม
จะได้ไม่เลอะพื้นเลอะครัวนะคะ
และล่าสุดเสวียนหม้อนี่นะคะก็ถูกถ่ายทอดภูมิปัญญา
โดยปราชชาวบ้านผันตัวมาเป็นครู
สอนเรื่องราวการจักสารเสวียนหม้อให้กับเด็กในชุมชนนะคะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้เสวียนหม้อนี้นะคะ
ก็ทำมาจากต้นจากโดยมีปราศที่ให้ความรู้กับน้องนะคะ
นักเรียนชั้นปสี่ถึงปหกตามโครงการ
เมื่อปราศเป็นครูคืนความรู้สู่ชุมชน
เขาสอนกันที่ลานปลูกปัญญาโรงเรียนเทศบาลสามบ้านหัวทางนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งก็สามารถที่จะให้เด็กได้เรียนรู้เอาไปสร้างอาชีพสร้างรายได้กันได้
นี่เขาสอนตั้งแต่วิธีการขึ้นรูปมันก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็วัสดุที่นำมาทำก็คือก้านจาก
จริงแล้วต้นจากก็นำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะ
ทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกทั้งผลแล้วก็นี่ก็คือก้าน
คล้ายเหมือนทางมะพร้าวเหมือนกันแต่ว่านี่คือเป็นก้านจากนะคะ
ก็เอานำมาสารเป็นภาชนะที่สวยงาม
ปัจจุบันนี้ก็นำไปใช้ใส่ผลไม้ให้สวยงามนะคะ
อย่างเช่นใส่กล้วยใส่มะม่วงใส่ส้มใส่อะไรไปนะคะ

ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนับสนุนให้เด็กนั้นได้ใช้เวลาว่าง
เกิดประโยชน์ในช่วงปิดภาคเรียนด้วย
เป็นการยกย่องปราชชาวบ้านรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น
เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้และให้เห็นความสำคัญของปราศ
ปราชชาวบ้านนี่ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้นะ
แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้นั้น
มันก็จะศูนย์สลายหายไปกับปราด

แบบนี้ก็มาถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องนักเรียนเยาวชนแบบนี้
แล้วดูจากในภาพโอ้โหน้องเขาสนใจเป็นอย่างมากเลย
ตั้งใจนะแต่ละคนมีความสนใจ